สำหรับเวลาที่ใครจะมาชวนไปร่วมลงทุน

หรือว่าในการซื้อทองก็ดีนะคะ

ช่วยตามจับตัวแม่ทีมใหญ่ให้หน่อย

ซื้อทองแล้วไม่ได้เงินค่ะ
ตัวแทนชาวบ้านที่ตกเป็นเหยื่อเขาเล่าให้ฟังเลยนะคะว่า
แม่ทีมใหญ่เนี่ยชื่อว่านางสาวดารารัฐอุทปัตย์อายุ ยี่สิบหก ปี

ติดต่อชาวบ้านบอกให้มาร่วมลงทุนซื้อทองคำ
ชาวบ้านหลายคนก็ตกลงปลงใจซื้อทองกันนะคะ
ตกราคาบาทละ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
พอคนซื้อโอนเงินเข้าบัญชีของแม่ทีมใหญ่
ก็จะมีการนัดหมายรับทองกันใน สิบห้า วัน
ช่วงแรกก็ได้รับทองคำรูปภัณฑ์ตามนัดทุกครั้งล่ะค่ะ

คนซื้อพอได้ทองก็จะเอาไปขายได้กำไร
พอได้กำไรมาก็กลับมาลงทุนซื้อทองหมุนเวียนไปขายอีก
ก็เป็นการเหมือนกับทำธุรกิจซื้อมาขายไป

เอ๊เลยสิบห้าวันไปก็แล้วทำไมไม่ได้ทองสักที
พอติดต่อสอบถามขอเงินคืนแทนได้ไหม
แม่ทีมใหญ่ก็บ่ายเบียงเลยค่ะแล้วก็บอกว่า
ตอนนี้นะอยู่ระหว่างการจัดหาทองคำรูปภัณฑ์ส่งให้อยู่
แต่จนแล้วจนรอดไอ้ทองคำรูปภัณฑ์ที่ว่า

ชาวบ้านเขาสูญเงินไปหลายล้านนะคะ
รวมกันแล้วเนี่ยห้าสิบหกล้านบาทเลยค่ะ
ศูนย์ไปเท่าไหร่ แปดบาทค่ะ
แปดบาทหมายความว่า ยอดเงิน ตัวนี้ก็แม่นยอดเงิน

ไปให้เขาสิบสิบหามือเขาเขาก็เอาเงินมาให้เอาทองมาให้
ว่าสิเอาทองหรือสิเอาเงินเขาก็
โทรมาถามร้านทอง ว่าทองตัวนี้ราคาเท่าไหร่คันเขาเอา
เขาก็เอามาให้เลยหมื่นหมื่นแปดแต่ว่าหมื่นแปด แม่ค้าแท้คันเขามาขายร้านทองเขาเอาทองมาเองเพิ่นก็ซื้อได้ค่ะหมื่นแปด ทองแท้อยู่บ่
ทีนี้ทางแม่ทีมใหญ่เองพอเป็นเรื่องเป็นราวนี่

นางสาวดารารัฐหรือว่าเจนนี่ค่ะมาพบตำรวจเลย
แล้วก็ให้การบอกว่าตัวเธอทำธุรกิจส่วนตัว
สังหาริมทรัพย์เกี่ยวกับการระดมทุนออมทองคำรูปภัณฑ์
โดยวิธีการก็คือจะสั่งซื้อทองมาจากร้านขายทองคำรูปภัณฑ์
แล้วก็จะโฆษณาขายสินค้าผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ก็มีหลายคนเลยค่ะที่สนใจร่วมทำธุรกิจด้วย
ทีนี้ช่วงหลังฐานลูกค้ามันเยอะมาก
คือพอคนรู้แล้วก็บอกกันปากต่อปากมันหาเงินง่ายใช่ไหมคะ
ก็เลยมีฐานลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ก็เลยขาดสภาพคล่องส่งทองคำล่าช้ากว่ากำหนดค่ะ
แต่ยืนยันเลยนะว่าเธอไม่ได้มีเจตนาจะโกงใคร

การกระทำของเธอมันเข้าองค์ประกอบความผิดไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ก็เลยถูกดำเนินคดีในข้อหาช่อกงประชาชน

แล้วก็ไม่มีการลดโทษด้วย

แล้วก็ข้อหานำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ
แล้วก็ถูกส่งตัวฝากค้างศาลทันทีเลยนะคะ
ต่อมาทนายความของนางสาวดารารัฐก็มายื่นคำร้อง
หลักทรัพย์เป็นเงินห้าแสนบาทขอปล่อยตัวชั่วคราว
แต่สารพิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้เนี่ยผู้เสียหายเป็นร้อยคนนะคะ
คือมันเยอะมากและทุนทรัพย์เองก็สูงด้วย
ไม่อนุญาตให้ประกันตัวแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปคุมขังที่เรือนจำยะโสธรแล้วค่ะ